ห้ามทำเด็ดขาดเพราะสิ่งที่ทำลงไปแล้วปัญหาครอบครัวเกิดแน่นะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของแฟนเก่าวันนี้คุณผู้ชายต้องระวังให้มันเป็นพิเศษเลยนะ
ไม่ได้หรอกแม่ แฟนกงแฟนเก่าทำไม ล่ะ
เอาทำไมอะ มันไม่ได้มันจบก็คือต้องจบ
เอ้าแพทคนเราอย่างนั้นก็เป็นเรียกแฟนคาราคาซังไปไม่ต้องเรียกแฟนเก่า
แฟนคาราคาซังอะถูกไหมแฟนเก่าก็คือเก่าไปแล้วก็คือต้องจบ
อ้าวเอางี้ดีกว่าสรุปให้ สาม อันดับแรกเลยนะคะ ของผลโหวตของเรา
เก้าเปอร์เซ็นต์แฟนเก่าโทรมาปรึกษาปัญหาชีวิต โดยเฉพาะเรื่องปัญหาความรักเนี่ย
ฉันคบกับคนนี้ คนนี้ไม่ดียังไงอยู่กับเธอดีกว่าน่าเป็นห่วงกว่าอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ได้ก็คือแฟนเก่าก็คือแฟนเก่าแม่ มันเป็นไปได้
เพราะอย่างตัวดิฉั นเองเนี่ยดิฉันเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าของดิฉันทุก ไม่ได้
ถามแฟนปัจจุบันก่อนว่า happy ไหม
เขารู้จักกันด้วยแล้วแฟนปัจจุบันกับแฟนเก่าก็สามารถไปซื้อ มอเตอร์ไซค์แล้วขี่ซิ่ง ด้วยกันได้แต่อันนี้ก็คือไม่ happy ไง
คือไม่ happy ก็ ไม่แต่คนเราความสำคัญ
ฟนเก่ามันสวยกว่าฉันไงแล้วก็จะคุยกันทำไมนักหนา

คือว่าอะจะคุยกันหรืออะไรเงี้ย จริง ๆ แล้วเนี่ยมันต้องถามเราด้วยเพราะเราคือคนปัจจุบัน เอออ่า
ว่าเรารู้สึกยังไงกับแบบเรื่องราวแบบนี้อะ
อะสมมติถ้าโทรมาครั้งสองครั้ง เรานั่งด้วยอยู่ด้วยอาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แต่การโทรมาบ่อยๆแล้วก็คุยกันทั้งที่เรารู้และเราไม่รู้อะ อะ เออ
ไม่แน่หรอกคุยกันไปคุยกันมาเกิดนั่นนึกขึ้นได้ว่าเอ้าของเก่าของก็ดีอยู่แล้วเธออ้าอย่างเงี้ย ไม่ได้นะ
คุณผู้ชายต้องฟังเอาไว้นะการ คุยกับแฟนเก่าสำหรับ ผู้หญิงที่คบปัจจุบันเขาไม่โอเค อืม
มันมีไม่กี่คู่ที่จะประหลาดประหลาดเหมือนคู่ดิฉัน เออ อะ ย้อนกลับอะ อ่า อะถามหน่อย ย้อนกลับ
ถ้ามีแฟนเก่าของคุณจิน โทรมาปรึกษาอยู่นั่นน่ะกับคุณจินตลอดเวลา อืม
เออว่ะเออเออเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมันจะเป็น

เนี่ยมัน มันไปอันนี้อีกแล้วอะจีน
แบบ ฮัลโหลโทษทีนะ
เออพอดีว่าตอนเนี้ย ดิฉันกำลังทำกิจกรรมเข้าจังหวะอยู่คุณอย่าโทรมาขัดจังหวะ

อันดับที่สองก็คือเรื่องของการเก็บของ เก่าเก็บของ

มันไม่ใช่ตัดไม่ได้แต่ไอของชิ้นเนี้ยเขาซื้อมาให้มันก็แพ เธอก็ซื้

เธอเลือกที่จะใช้ใบนี้ตลอดเลย

ฉันเห็นนะในลิ้นชักเธออะเธอเก็บโปสการ์ดอะ
เธอเก็บโปสการ์ดที่ ที่เขาเขียนอวยพรเธอ
นี่คุณแพทย์ณปภาถ้าถ้าคุณเห็นอย่างนั้นจริง ๆ นะ

ง่ายนิดเดียวผู้ชายไม่หยุมหยิมนะ

ไม่ต้องไปโวยวายเขาเพราะดิฉันก็เก็บทิ้งบ่อย

แชร์รูปเก่าอะความทรงจำ

ถ้ากดแชร์ความทรงจำใน Facebook อันนี้ดิฉันก็ไม่โอเคนะ
ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้นะเพราะถ้ามันขึ้นมาในความทรงจำ

มันบอกว่ามันมีรูปเพื่อนด้วยเพราะเอิญว่าถ่ายเป็นกลุ่มอะ
โอ้ โอ้อันนี้คุณผู้ชายจำไว้ห้ามทำเด็ดขาด
เพราะถ้าทำเนี่ยอันเนี้ยเราคิดมากนะ เราคิดเลยนะ เราคิดเลยนะ เรา
เราเลิกกันไปแล้วอะทำไมในมือถือยังมีรูปแฟนเก่าอยู่เลยอะ

เชิญลบผู้ชายต้องอนุญาตให้ผู้หญิงลบ
เพราะถ้าไม่อนุญาตให้ทำเนี่ย
มันจะทำให้ความรู้สึกของผู้หญิงเนี่ยมันถูกเก็บ นี่
แล้วยิ่งถ้าผู้หญิงเนี่ยนะอยู่ใช้เขาเรียกว่าใช้ชีวิตคู่กันแต่งงานกันมี ครอบครัวมีลูกได้แล้วเนี่ย อืม
ลามไปเรื่องอื่นนะครับคุณ ผู้ชายลาม นะครับ นี่ไงโอ เคเลยนะอะ
อันดับที่หนึ่งดีกว่า อันนี้พีคมากแม่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือ
จำสถานที่จำรายละเอียดหรือเรียกชื่อผิด

เธอ ร้านนี้อร่อย เออ เอ
มากับใคร วันนี้ครั้งแรก เออ
ฉะนั้นไม่โอเคร้านนี้เราจะไม่เข้าไปกินอีกเลย
หลังจากนี้ไปไม่เข้าไปกินเด็ดขาด
หรือต่อให้สั่งเมนูมาใดๆทั้งสิ้นเคยมีดิฉันเคยเจอ อ่า

เห็นไหม ไม่ได้ เลยเหรอเอออันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้

ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้พูดเดี๋ยวนี้ว่าใคร

การแบบจำสถานที่ผิดผิดถูก ถูกว่าอะ ผิด
เคยมากับเธอไงแต่เราไม่เคยไป

สรุปเลยแม่อะก็คือเรื่องของการจะเรียกชื่อผิดไม่ได้

บอกเคยพามาที่นี่แล้วจริงๆพาคนอื่นมาแล้วจำผิด

รูปแฟนเก่าจริงๆบางทีผู้ชายไม่หยุมหยิม

แล้วแฟนเก่าโทรมาเรื่อยๆเราจะต้องทำยังไง

โทรมาทางเราโอเคแต่โทรมาทางผู้ชายก็ไม่โอเค
เอาแม่เอายังไงซะพูดกับเขาเรื่องของไอ้แฟนเก่าเนี่ย

เราบอกแล้วผู้หญิงอะจริตต้องมี

รู้สึกไม่ดีเลยอะ
ไปเข้าห้องน้ำไหม

เธอยังไม่ลืมคนเก่าหรอ
เธอทำอย่างเงี้ยฉันไม่สบายใจบีบน้ำตา

เอ้า คุณนภพา

ไม่คุณมันมีมันมีเส้นบางๆผัวเมียมีเส้นบางๆ
คือเส้นบางๆสุดท้ายเราอยากจะได้อะไรจากเขา
คุณต้องคิดดีๆว่าทำไมเวลาเขาออกไปนอกบ้าน

บางทีปัญหา ครอบครัวมัน จะ ถ้าเกิดเขา ออกไปนอกบ้าน

อุ้ยอันนั้นไม่ไหวว่ะอันนั้นเทิร์น

ชอบโซ่แส้กุญแจมือความรุนแรงเชิญ